พูดถึงสาวสวยค่ะอีกหนึ่งสาวสวยแล้วก็ฮอตมากจริงค่ะ
เชื่อว่าตอนนี้ใครหลายคนก็คงรอผลงานเดี่ยวของเธอ

นะคะซึ่งระหว่างนี้นะคะแล้วก็มีสีสันของแฟชั่นนะคะ
ของเธอเนี่ยมาให้ติดตามกันเพื่อจะไม่ตกเทรนด์กันค่ะ

คือภาพที่ปล่อยออกมาหลายคนสะดุดตา
ต้องบอกว่าสะดุดตากันทั้งประเทศกับชุดนี้เลย

ก็เป็นชุดแบบลายผ้าเช็ดหน้าที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเนี่ยค่ะ

แดงอะเนาะเออนะคะซึ่งจริงแล้วลายนี้นะคะ
ก็คือลายคลาสสิกอันโด่งดัง ชื่อภาษาอังกฤษว่าลายพาสลีย์นั่นเองค่ะ

เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่าพลาสลี่เนี่ยค่ะ
มีต้นกำเนิดมาจากอาณาจักรเปอร์เซียโบราณนู้นเลยล่ะค่ะ
บันเทิงไทยรัฐเลยแอบไปส่องนะคะว่า
จริงแล้วเนี่ยคือมีบรรดาคนดังเนี่ยเขาอินเทรนด์กันหลายคนเลยนะคะ
คนแรกนะคะนี่ลูกดิวอลิสลาค่ะ
เรียกได้ว่านะคะเธออวดหุ่นสับในชุดรัดรูปสีสดใสลายลูกน้ำเนี่ยคุณผู้ชม

ส่วนที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากลิซ่าแบบเต็มเลยค่ะคนนี้เลยเดี๋ยวให้ดูภาพค่ะ

ในลุคแบบลิซ่านะคะแถมเธอโพสต์นะคะแล้วก็บอกเองเลยว่า
แต่งตัวเตรียมรอเต้นโซโลกับลูกสาวแล้วค่ะ

และคนสุดท้ายคุณผู้ชมเป็นนุ่มบ้างค่ะนะคะ
นี่สามีคุณมากกี้คุณผู้ชม

ถูกต้องนะคะแล้วก็มากับแบบเพลงใหม่ด้วย

ก้มต่ำนะคะแต่เป็นแบบเวอร์ชั่นใหม่
กับลุคโพกหัวแบบนี้ลีลามันจะเป็นยังไง

โยกขวาโยกซ้ายโยกขวา
โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้าย

เซ เดินเซ เดินเซดิครับเดินเซ เดินเซ เดินเซ เดินเซดิครับเดินเซ เดินเซ โยกขวา อะโยกซ้าย โยกซ้าย โยกขวา โอเค เออนะคะ เรียกว่าปัวปังจ
ริงนะคะเป็นว่ารอเลยละกันเนาะ
นะคะสำหรับชุดแบบลายพาสลี

เออนะเดี๋ยวช่วงนี้เขาฮิตใช่ไหมเดี๋ยวมาหาซื้อมาใส่กันบ้างดีกว่า

ที่พาหุรัตน์ไปหมดแล้วเนาะ

เออนะรอดูแล้วกันนะอีกสิบวันเท่านั้นคุณผู้ชม